สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

วีลีกของประเทศเวียดนามนะครับ
ก็ต้องบอกว่ามีข้อที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ

สาเหตุที่เปรียบเทียบกันเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วสถานการณ์การแพร่ระบาดในขณะนี้เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศมาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันแล้วทั้งสองประเทศนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นมานี้นะครับ
ก็หลังจากที่พอมีการประกาศนโยบายออกมานะครับนโยบายของไทยลีกเองอย่างที่บอกก็คือค่อนข้างที่จะเข้มงวดพอสมควร
มีแฟนฟุตบอลเข้าไปชมอย่างเห็นได้ชัด
เพราะว่าต้องทำตามนโยบายของทางภาครัฐ
อย่างที่เวียดนามเขาทำตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นในไทยลีก
เพราะว่าเราก็ต้องทำตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ

ถ้าเกิดว่าเปิดให้แฟนฟุตบอลเข้าชม
เบื้องต้นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็จะให้มีการเว้นระยะห่างของกันและกันด้วยนะครับ
ก็คือจะไม่เหมือนดังภาพของวีลีกที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับ
มาดูมาตรการข้อสำคัญนะครับของทั้งสองลีกนะครับ
มีความแตกต่างกันในรายละเอียดดังนี้นะครับ
ผู้ชมในสนามไทยลีกไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมนะครับ
วีลีกเนี่ยอนุญาตให้แฟนฟุตบอลเข้าชมได้ตามปกติ
ตรวจวัดไข้เป็นนโยบายสำคัญของทั้งสองลีกอยู่แล้วนะครับ
การทำความสะอาดลูกฟุตบอลเป็นนโยบายของทั้งสองลีก
การสัมผัสมือไทยลีกเนี่ยงดโดยใช้การไหว้แทนครับ
วีลีกสัมผัสมือได้ตามปกตินะครับ

ในสนามเนี่ยไทยลีกงดส่วนวีลีกก็มีได้ตามปกตินะครับ
มานั่งสำรองไทยลีกเว้นระยะห่างในซุ้มมานั่ง

ดีใจ เว้นระยะห่างนะครับสำหรับไทยลีก

จะดีใจจะกอดคอจะอย่างไรก็ตามสบาย
ใช่ครับ นะครับ คือจริงๆด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาด
ที่จริงแล้วถึงแม้ว่าจะคล้ายกัน

เพราะว่าเวียดนามเองยอดผู้ติดเชื้อก็มีประมาณสามร้อยกว่าคนเท่านั้นนะครับ
ส่วนของไทยลีกเองก็ต้องยอมรับว่า
ก็ปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐอยู่นะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่รอให้ภาครัฐอนุมัติ
ในเรื่องของนโยบายการจัดการแข่งขันต่อไปนะครับ